ซินไปชิง เนื่องจากซี่โครงหมูเปรี้ยวหวานมีข้อผิดพลาดร้ายแรงมันไม่

คนสุดท้ายของระดับประเทศจะเข้าแข่งขันรอบสุดท้าย
ทำไงดี ฉันคงต้องบอกลาสตาร์เชฟแล้ว
สตาร์เชฟทั้งหกที่วนกลับมาทุ่มเทช่วยอย่างเต็มที่
พวกเราเป็นตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะกำจัดคุณเอง
สู้ๆ fighting รับคำท้าอย่างไม่เคยมีมาก่อน
ฟ้าผ่ากลางวัน แสกๆ สนุก ดีนะ
ใครจะเป็นผู้พิชิตแรงกดดันได้ แชมป์ระดับประเทศ
เขาก็คือ และกลายเป็นแชมป์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของ Star Chef
รายการทำอาหารของเหล่าดาราที่คนให้ความสนใจมากที่สุดแห่งปี
วันนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รู้สึกกดดัน แรงกดดันต่อจิตใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย
พวกคุณสามคนมีคนเดียวเท่านั้นที่จะได้เป็นแชมป์นะครับ
ซึ่งจะได้รับตำราอาหารเป็นของตนเองหนึ่งเล่ม
กองทุนสาธารณะมูลค่า หนึ่ง ล้าน
และที่สำคัญที่สุดก็คือ เกียรติยศและฉายาสำหรับแชมป์สตาร์เชฟของเรานะครับ
นี่เป็นการเดินทางอันแสนยาวนาน พวกคุณมองเพื่อนๆทยอยจากไปคนแล้วคนเล่า
และวันนี้เพื่อให้กำลังใจและกระตุ้นพวกคุณ
พวกเราได้เชิญเพื่อนๆทั้งหกท่านมาที่นี่
เพื่อเป็นลูกมือช่วยพวกคุณ ตอนนี้ขอเชิญเพื่อนๆทั้งหกท่านได้เลยครับ
เอาล่ะขอต้อนรับสตาร์เชฟทั้งหกท่าน
พวกคุณได้กลับมาที่ครัวสตาร์เชฟอีกครั้ง
ตอนนี้ผมอยากถามว่าจองอินวูคุณรู้สึกยังไงบ้างที่ได้กลับมาที่ครัวสตาร์เชฟอีกครั้ง
รู้สึกเหมือนว่าได้กลับบ้านอีกครั้งครับ
ไปไขนานครับคุณเคยคิดไหมว่าจะมีวันที่ได้กลับมา
คิดว่าผมไม่เคยจากไปผมอยู่นี่ตลอด
ใช่ตอนที่คุณไม่อยู่เนี่ยชื่อของคุณยังอยู่รายล้อมพวกเราตลอด
ตอนอยู่บ้านนี่จามทั้งวันเลย
จามเสร็จผมก็ดูรายการของพวกเราอยู่ที่บ้าน
ผมก็เลยคิดว่าผมไม่เคยจากไปไหน
เอาล่ะ สตาร์เชฟทั้ง สาม ด้านหลังคบเพลิงทั้ง หก นี้มีชื่อของสตาร์เชฟทั้ง หก อยู่
เมื่อคุณเลือกแล้ว เขาก็จะกลายเป็นผู้ช่วยทำอาหารของคุณในวันนี้นะครับ
เริ่มจากหวังหลินก่อน

ตันก็ได้ จองอีวูก็ได้ หลิวหยุน

หลิวหยุน ดวงดีจริงๆนะครับ พอเลือกได้เธอ

พี่หวังหลินเลือกอันแรกงั้นฉันเลือกอันสุดท้ายก็แล้วกัน

เป็นใครก็ได้ขอแค่ไม่ใช่ไปไข่น้ำเท่านั้นเอง ไป

ก็ได้ เอาละครับชื่อนี้มีสามพยางค์ด้วยกัน

ใครนะ ยินดีด้วยยินดี

ผมเลือกอันที่อยู่ตรงหน้าผมอันที่สองทางซ้ายมือครับ

ผมคิดว่าพี่กวางหรูจะทำหน้าที่ประจำเขียงหั่นของผมดีที่สุด

ตอนนี้หมดมารอบสองแล้วนะ หวังหลิน
เหลือคบเพลิงสามอันแล้ว

เชียนตอนนี้เหลือคบเพลิงอยู่สอง

ฉันคิดว่าทีมของฉันเนี่ย สตรองมาก ๆ เลย

จางเลี่ยงทีมของพวกคุณมีความมั่นใจไหม?

ทีมรวมพลคนหน้าตาดีแห่งสตาร์เชฟ

ทีมรสชาติล้ำเลิศ สตรอง
ทีมสาวสวย ชนะ เลิศ สาว สวย ชัวร์

พวกคุณต้องทำอาหารให้แขกพิเศษกลุ่มหนึ่งทาน

ด้านการทำอาหารเป็นอย่างดีนะครับ

เชิญสตาร์เชฟทั้ง เก้า ท่านกลับหลังหัน
พวกคุณต้องต้อนรับแขก สามสิบ ท่าน

พวกเขาเป็นเชฟมากฝีมือจากประเทศจีน

มาต้อนรับพวกเขากันเลย

พวกเขาคือผู้อำนวยการสมาคมอาหารประเทศจีน
ราชินีติ่มซำกรรมการระดับสูงของ

หวาพ่อครัวระดับโลก ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคโรงเรียนสอนทำอาหารเลอกระดองเบลอเซี่ยงไฮ้ เท่จังเลย
กรรมการเชฟผู้มีชื่อเสียงแห่งสมาคมอาหารเซี่ยงไฮ้เย่จัวเจียน
ผู้ชนะรางวัล ห้า Star Diamond Award จาก American Academy
คณะตรวจสอบเชฟผู้มีชื่อเสียงจากประเทศจีน
และตัวแทนเชฟจากธุรกิจห้าดาวครับ
เชฟหัวกะทิจากวงการเชฟมาอยู่ที่นี่หมดแล้ว
ที่นี่เหมือนรวมพลคนที่มีชื่อเสียงแห่งโลกมายาวงการบันเทิงชัดๆเลย
ตื่นเต้นจังอะท่าทางของพวกเขาตอนที่เดินออกมาเล่นเอาฉันตกใจเลย

สร้างอาหารแนวใหม่แบบมืออาชีพจำนวนหนึ่งเมนู
สำหรับคณะกรรมการทั้ง สามสิบ ท่าน
และนำไปเสิร์ฟให้คณะกรรมการทั้ง สามสิบ ท่านลองชิม

พวกเขาทั้ง สามสิบ ท่านจะเป็นคนตัดสินว่า

มีสิทธิ์เข้าไปแข่งในรอบชิงชนะเลิศของรายการ Star Chef
เอาละตอนนี้ขอเชิญเชฟทั้ง สามสิบ ท่าน
เข้าไปรอในห้องอาหารสตาร์เชฟก่อนเชิญครับ
ผมคิดว่าไม่ใช่แค่สตาร์เชฟหรอก

ทั้ง สามสิบ ท่าน ผมคิดว่าพวกเขาคงตื่นเต้นเหมือนกัน
ตอนนี้พวกคุณอยู่ห่างจากการแข่งขันชิงชนะเลิศแค่ก้าวเดียวเท่านั้นจะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับผลงานในรอบนี้แล้ว
เอาล่ะนับถอยหลังเก้าสิบนาทีเริ่มได้